มาดูคดีของอดีตพระเนรคำนะคะหรือนายวิรพลสุขผล
คดีเกี่ยวกับอดีตพระเนรคำเนี่ยถือเป็นคดีใหญ่ในวงการสงฆ์ในอดีตเลยนะ
ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยเริ่มมาจากทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะ
พฤติกรรมของอดีตพระเนรคำเนี่ยไม่เหมาะสมมีลักษณะของการช่อโกง อยู่กับสีกาสองต่อครับ อืม
แล้วก็มีภาพเหล่านี้ค่ะเพราะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบมีภาพเหมือนนั่งเครื่องบินส่วนตัว
แว่นตาแบรนด์เนมแล้วก็มีภาพเหมือนกับนอนอยู่กับศรีกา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
เนี่ยเมื่อปีห้าหก เป็นคลิปแรกอะนะ ที่เผยแพร่คือเครื่องบินส่วนตัวสามคนสามรูป เนี่ยภาพเนี้ย ค่ะ
พระสงฆ์สามรูปณขณะนั้นเนี่ยถือกระเป๋าแบรนด์ โอ้โหแว่นตาแบรนด์เนมอย่างเงี้ยค่ะ

ถูกขุดคุยตลอดค่ะจนทำให้สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบทั้งหมดนะคะ
ข้อหากระทำชำราวเด็กหญิงข้อหาช่อกงประชาชนข้อหาฟอกเงิน
ความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์อันนี้เป็นกรณีของการอวดอุตริ
แล้วก็อดีตพระเนรคำหนีไปอยู่สหรัฐอเมริกา
แล้วก็กลับมาเมืองไทยในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนคือทางการไทยประสานไปที่ทางสหรัฐ
แล้วก็ควบคุมตัวได้อดีตพระเนรคำมาถึงไทยสิบเก้ากรกฎาคมปีสองพันห้า
ก็คือเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นพอกลับมาก็ต้องมาไล่เรียงกันเลย
มาดำเนินคดีว่ากันด้วยเรื่องคดีความที่ถูกแจ้งข้อหาไว้
วันนี้นะคะเป็นในส่วนของความผิดฐานช่อกงฟอกเงินนะคะ
สารอาญารัชดาพิเศษนัดฟังคำพิพากษาค่ะที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษเป็นโจทย์
ยื่นฟ้องนายวิรพลสุขผลอายุสามสิบเก้าปี
หรืออดีตพระวิรพลชัตโกหรืออดีตหลวงปู่เนรคำ
เป็นจำเลยในความผิดฐานช่อกงประชาชนค่ะ
ความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่ง
และพระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
คือทางการสหรัฐส่งตัวกลับมาในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน
กลับมาไทยอย่างที่บอกถึงไทยคือ สิบเก้า กรกฎาคมเมื่อปีที่แล้ว
แต่ว่าคดีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวมันเกิดขึ้น
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนปี สองพันห้า
คือจำเลยเนี่ยอาศัยความเป็นพระไงฮะในฐานะประธานสงฆ์
วัดป่าขันติธรรมจังหวัดศรีสเกต
ก็บอกประชาชนว่าเนี่ยมีนิมิตก็คือฝันนะคะ
ว่าไปพบองค์อินขอให้สร้างพระแก้วมรกฏ

แล้วก็สร้างพระมหาวิหารครอบองค์พระ
หยกเขียวแท้จากอิตาลีเลย

จะไปสร้างที่วัดในจังหวัดสุพรรณบุรี

คนก็บริจาคให้เงินให้ทองคำให้ทรัพย์สินเนี่ยเยอะมาก
ผู้เสียหายกว่า ยี่สิบเก้า คนที่หลงเชื่อนะ
ก็บริจาคเงินไปเนี่ย ยี่สิบแปดล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม บาท โอ้โห
แต่พอได้รับเงินบริจาคจากผู้ที่เขาศรัทธาที่เขาเชื่อค่ะ
อดีตหลวงปู่เนรคำเอาเงินไปซื้อรถ
รถคันหนึ่งแบบล้านกว่าบาทแล้วก็ไปซื้อของอะไรเยอะแยะ

มีลูกมีเมียสร้างบ้านให้พ่อให้แม่อะไรแบบโอ้โหใหญ่โต
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็อายัดเงินในบัญชีไปยี่สิบเอ็ดบัญชีสองร้อยกว่าล้านนะเนี่ยค่ะ
ทีนี้จากสิ่งต่างเหล่านี้พยานหลักฐานและข้อมูลทั้งหมด
วันนี้สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าการอวดอ้างนิมิตหลอกลวงประชาชนที่เคารพสัทธา
ที่เป็นพุทธศาสนิกชนให้หลงเชื่อจนบริจาคเงินให้
แล้วนำไปสู่การซื้อรถหรูหลายอย่าง
รถแพงเนี่ยค่ะเป็นสิบคันเนี่ยแล้วก็ใช้เงินเกินความจำเป็นในความเป็นพระสงฆ์เนี่ย
จนสารแพ่งสั่งยึดทรัพย์เนี่ยสี่สิบสามล้านกว่าบาทเนี่ยถือว่าเป็นความผิด
นะคะคือหลายกรรมกันต่างกรรมต่างวาระกันเนี่ย

ซึ่งการกระทำทั้งหมดนะครับที่เป็นหลายกรรมต่างกรรมต่างวาระนะครับ
สารให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปนะครับ
แต่ว่าตามกฎหมายแล้วเมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วในคดีลักษณะแบบนี้นะครับ
จำคุกสูงสุดตามกฎหมายได้ไม่เกินยี่สิบปีนะครับ
แล้วก็ให้ชดใช้ผู้เสียหายทั้งหมด ยี่สิบเก้า ราย ตามจำนวนที่ได้ช่อกงไปนะฮะ
จากนี้อายการโจทย์ก็ขอให้สารนับโทษต่อในคดีที่อดีตพระเนรคำถูกฟ้อง
ข้อหากระทำชำราวเด็กหญิงด้วยนะครับแต่ว่าในคดีนี้ศาลยังไม่มีคำพิพากษานะครับ
ก็ให้ยกคำขอนับโทษต่อไว้ก่อนนะครับ โดยสารนัดอ่านคำพิพากษา
คดีกระทำชำราวเด็กหญิงในเดือนตุลาคมนี้ เท่ากับว่าคดีช่อกงฟอกเงินทั้งหมดเนี่ยยี่สิบปี
ใช่ค่ะ แล้วก็นับโทษต่อในคดีอื่น ยี่สิบปี ๆคดีกระทำชำเราหญิงนี่จะจะพิพากษาตุลาคม ใช่